สถานการณ์น้ำในพื้นที่เพชรชบุรีกัน

ใช่ค่ะเป็นพื้นที่ตำบลต้นมะม่วง

จุดนี้น้ำท่วมขังสามวันผ่านไปแล้วนะคะ

บางคนต้องออกจากบ้านไปซื้อของอุปโภคบริโภค

ติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม

ซึ่งตรงข้ามกับบิ๊กซีเพชรบุรีนะครับ

รวมถึงสำหรับการวิ่งได้เรื่อยนะครับ

แล้วก็รถกระบะนะครับ

จะเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ
จะเห็นได้ว่าเส้นทางการจราจรนั้นนะครับ
เต็มทุกพื้นที่ของเส้นทางที่มุ่งสู่กรุงเทพมหานครนั้น
ถูกน้ำท่วมขังเต็มทุกพื้นที่นะครับ
โดยมีประชาชนบางส่วนนั้นยังคงต้องเดินลุยน้ำที่สูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ

แล้วก็ออกมาที่ยังห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ
เพื่อซื้อของอุปโภคบริโภคนะครับ
แล้วก็ภายในชุมชนวัดใหม่ท่าสิริ
ก็ยังคงมีน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตรเช่นเดียวกันนะครับ
โดยในพื้นที่เฉลี่ยมีทั้งหมดสองหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งมีประชาชนรวมทั้งสิ้นประมาณเก้าร้อยหลังคาเรือน
ยังคงต้องอาศัยร่วมกับน้ำเข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ
ซึ่งชาวบ้านก็ได้บอกว่า
ส่วนใหญ่นั้นก็ขนข้าวของกันไม่ทันนะครับ
เนื่องจากว่าทางการหรือหน่วยงานราชการนั้น
มีการแจ้งเตือนที่ช้าเกินไปนะครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีนะครับ
น้ำได้ท่วมพื้นที่คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ
จำนวนสิบ จำนวนสิบสามตัวนะครับ
แล้วก็เครื่องสูบน้ำของเทศบาลจำนวนเจ็ดตัว
และเครื่องสูบน้ำที่ติดตั้งตามสถานีสูบน้ำต่าง
อีกจำนวนเก้าตัวนะครับพร้อมทั้งได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ
ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมชนรับประทานจำนวนสิบตัวนะครับ
โดยติดตั้งที่บริเวณสะพานดำนะครับ
พร้อมกันนี้เทศบาลได้จัดตั้งศูนย์อพยพ

เมื่อปริมาณน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นนะครับทางเทศบาลมีความจำเป็น
สาธารณะหลายสายนะครับคิดเป็นร้อยละหกสี่ปีของพื้นที่
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับแล้วก็สำหรับประชาชนที่ต้องการถุงทราย
หรือว่าต้องการความช่วยเหลือด้านอื่นอื่นนะครับก็สามารถสอบถามสถานการณ์น้ำ
แล้วก็เส้นทางการจราจรรวมถึงเส้นทางการเดินทางได้ที่เทศบาลนะครับ
ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ สาม แปด แปด แปด แปด ครับ และก็ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ครับ
และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้ในช่วงเช้านะครับ
และในช่วงเที่ยงรวมถึงตลอดทั้งวันนะครับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในเขตจังหวัดเพชรบุรีอย่างต่อเนื่องครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ ขอบคุณด้วยค่ะครับ
ก็ถือว่าเป็นเส้นทางทั้งลงใต้เส้นทางเข้ากรุงเทพนะครับ
ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่อย่างจุดนี้ตรงบิ๊กซีนะฮะที่ถนนเพชรเกษมนะครับ
ใครที่คาดว่าจะเดินทางผ่านเส้นทางนี้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ
เขาบอกว่าสอบถามไปได้นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ